กับสามเมนูเส้นยอดนิยมของชาวเวียดนาม
คงแอบน้ำลายสอกันแล้วใช่ไหมล่ะ

เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมจะชิมเมนูเส้นสูตรต้นตำรับจากประเทศเวียดนามนะครับ
กับร้านสามใบเถานะฮะอีกครั้งหนึ่งเรามีเมนูอะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
มีมีกะทิค่ะ ขนมจีนไส้ง่อน มีกะทิเวียดนามนะครับ ขนมจีนไส้ง่อนนะครับ
ยวน แล้วก็ก๋วยจับยวนนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มทานจากไหนก่อนดีครับ
เอา มีกะทิก่อนก็ได้ ก่อนนะฮะวิธีการรับประทานทำไงครับ
มะนาวต้องบีบไหม คลุกเคล้าให้เข้ากันถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ถ้าเกิดว่ามีกะทิของเวียดนามเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคล้ายกับ
ขนมจีนนะก็คือจะน้ำแฉะหน่อยใช่ค่ะ.
แต่ถ้าเป็นของไทยจะเป็นผัดหมี่แห้งเส้นแดง ใช่ค่ะเส้นแดงแดง
คล้ายคล้ายขนมจีนน้ำพริก คล้ายคล้ายกันหวานมัน ใช่ค่ะ ใช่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
นิดหน่อยนะคะ วิธีการทานก็คือควรจะทานให้ครบทุกอย่างเนอะ ขนมจีนหมู ใส่หมูด้วย
ปอเปี๊ยะทอดใช่คลุกเคล้าให้เข้ากันทานคำอย่างนี้
อันนี้ถูกปากคนไทยนะ เพราะว่ารสชาติจัดจ้านเลย นะฮะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มมัน อืม คล้ายคล้ายยำ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคล้ายคล้ายยำ
ตอนนี้เมนูก๋วยจับยวนค่ะ อืมถ้าอร่อยจริงๆก็แบบนี้ไม่ปรุงก็อร่อย ตบท้ายด้วยก๋วยจับยวนนะฮะ ต้องกินแบบไม่ปรุงเลย
ใช่ถึงรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
น้ำซุปหอม หอมหวาน ใช่ รสรสชาติเข้มข้นกำลังดีลองเส้นสิ
โอเค เส้นยาวเหนียวนุ่ม ค่ะ อ่า ยาวเหนียวนุ่มเลยเป็นไงคะ?

แล้วก็อมน้ำซุปได้ดีมาก ค่ะ น้ำซุปจะเกาะมาตามเส้นเลย ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบว่าหวานมัน อันนี้ครบรสเลยเผ็ดด้วย

สองเมนูนี้จะมื้อกลางวัน สองเมนูนี้จะเป็น
แล้วก็อันนี้แต่รอบเช้าเขาจะทานกัน
เช้าจะได้แบบสดชื่นนะทานน้ำซุปร้อน

มาพูดถึงร้านอาหารเวียดนามสามใบเถากันดีกว่าเปิดมากี่ปีแล้วครับ

เจ็ดสิบปีแล้ว จุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านนี่เกิดขึ้นได้ไงครับ ใช่ อือฮึ
ก็ตอนแรกลูกสาวคนโตใช่ไหม

ว่าเอออาจจะอยากจะเปิดร้านเวียดนามบ้างเพราะว่าไม่มี

คุณแม่เลยบอกว่าโอ้ยลูกจะหุ้นกันกับเพื่อน
เรื่องของเรื่องถ้าเขาทำคนเดียวก็โอเคอยู่
อันนี้เขาจะหุ้นกับเพื่อนก็เลยกลัวเพื่อนแล้วผิด

คุณแม่เลยเปิดให้นั่นแหละจุดเริ่มต้นก็คือ
ทำไมจะต้องเป็นร้านอาหารเวียดนามเพราะอะไร

มันก็จะเป็นอาหารที่ที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก

เด็กได้มีโอกาสได้ทานอาหารเวียดนามนี้ไหมครับ

ก็ทานนะคะเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็จะมีอาหารเวียดนาม

ตอนแรกเปิดอยู่ร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะ

มันทิศทางไม่สะดวกขายได้สองปี
ก็ที่ก็
ก็ขายได้ค่ะแต่ก็เลยมันไม่สะดวกที่จอดรถที่อะไร
ก็เลยพักไปสักพักหนึ่ง
ก็เลยมาได้ที่ตรงนี้ก็เลยมาเปิดต่อ
เปิดตรงนี้ต่อใช่แล้วผลตอบรับเป็นยังไงครับ

มีที่จอดรถด้วยลูกค้าจะไปมาหาสู่ง่าย

ไม่เอา มันเหนื่อยลูกสาวพอมาเปิดปุ๊บเนี่ย
ก็เห็นว่าได้งานปุ๊บก็บอกโอ้โหคุณแม่ค่ะ

เห็นคุณแม่ทำแล้วก็โอ้โหแม่ต้องสู้ขนาดเลยถึง
จะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ
คุณลูกเลยพอได้งานปุ๊บไปเลยยาวเลย
นะสรุปคุณลูกไม่ได้ช่วยทำเลย
ช่วยทำสักพักหนึ่งได้งานก็ไปเลย

แล้วก็วันหยุดวันหยุดเขาจะมาช่วย

ก็ดีเหมือนกันคุณลูกเปิดให้คุณแม่ทำ

อยู่ในห้างอะไรอย่างนี้ไหม โอ้
ก็คง ก็มีมาอยู่นะ
แต่เรากลัวมันทำแบบว่าไม่ดีไงคะ ทุกอย่างเราทำเองหมด อืม
ถ้าเราขยายไปนี่คนมันไม่พอหนึ่งแล้วก็ทำพวกวัตถุดิบอะไรไม่สมบูรณ์

ใช่ค่ะเราก็เลยตัดสินใจเอา

นี่แหละใช่ไหมครับผมค่ะ
ผมว่าตอนนี้หลายคนคงอยากจะลองมาทานอาหารเวียดนามแบบดั้งเดิมสูตรต้นตำรับแท้นะครับ

ครับผม ซอยปุณณวิถียี่สิบสาม
ชื่อร้านอาหารเวียดนามสามใบเถา

โมงเช้าค่ะถึงสองทุ่ม

เชิญชวนคุณผู้ชมได้ลองมาทานอาหารเวียดนามแท้แถวนี้ดูครับ

ลองมาชิมที่ร้านอาหารเวียดนามสามใบเถาเรานะคะ

มาลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ที่เหมือนเราออกรายการหรือเปล่า

ลองชิมเองนะครับ ลองชิมนะคะลองชิมด้วยตัวเอง
เมนูเส้นแท้นะครับสูตรต้นตำรับจากเวียดนามเลยครับ

พิเศษสำหรับแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันนี้

มาตามรอยเล่าเส้นก็จะได้รับไปเลยฟรี

วันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ
การออนทัวร์เพื่อค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นในวันนี้
ทำให้เราได้พบกับการคิดค้นและสืบทอด

จนสร้างความเป็นตัวตนของแต่ละร้าน

อย่างการใส่เครื่องยาจีนที่เป็นสูตรของตัวเอง
ของร้านภัยสารโภชนา ความใส่ใจในการยืนหยัดสูตรดั้งเดิม
ร่วม ห้าสิบ ปี จากคุณแม่ของร้านผัดไทยใจเย็น
ก็ยังได้รู้จักกับหมี่กะทิยวนของร้านสามใบเถาที่ไม่ได้หาทานกันได้ง่ายๆเรียกว่าทั้งได้ความรู้และอิ่มสบายท้องกันเลยละค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์หน้า เตรียมตัวไปพบกับร้านโกลาดเส้นบะหมี่กวางตุ้งที่ไม่ว่าจะเสิร์ฟแบบแห้ง แบบน้ำหรือแบบผัดก็อร่อย
ต่อด้วยบะหมี่ฮกเกี้ยนต้มยำปลาลกเทียน และร้านเย็นตาโฟสามพี่น้องกับซอสเย็นตาโฟสูตรพิเศษ พลาดไม่ได้ทุกประการเลยล่ะค่ะ
ประกันจากพิเศษแรงทางใกล้มาพลาดไม่ได้ทุกประกันวันนี้ผมก็จะได้สำคัญ
โปรดติดตามตอนต่อไป